เหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าธนาคารไทยพาณิชย์
เวลาประมาณสี่โมงเย็นนะคะเมื่อวานนี้

เล็งปืนไปที่ผู้ชายสองคนที่เขาทะเลาะกัน
พยายามจะบอกให้คนที่ทะเลาะกันเนี่ยวางอาวุธ
นี่นะคะสุดท้ายคนที่ทะเลาะกันก็ฟังนะก็วางมีด
รอปภของห้างก็ไปควบคุมตัวชายที่เขาทะเลาะกัน
แล้วก็เรียกกู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาลเพราะว่าเขาเจ็บกันทั้งคู่
ทีนี้ค่ะผู้ชายเสื้อสีดำที่อยู่ในภาพจากกล้องวงจรปิด
เขาคือตำรวจนะคะตำรวจนอกเครื่องแบบ
สิบตำรวจรีสภานุพงศ์คนซื่อสังกัดกองบังคับการอารักขาและควบคุมฝูงชนค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยไปธนาคาร
แล้วเห็นสองคนนี้กำลังถือมีดแย่งมีดกันกำลังทะเลาะกัน
ก็เลยไประงับเหตุนะคะครับจากการตรวจสอบค่ะ
เหตุการณ์ที่เขาทะเลาะกันเนี่ยนะก็คือนายรามินนาคฤทัย
อายุสามสิบห้าปีคนนี้เนี่ยใช้มีดแทงนายสุภาชัย
แคะหูอายุสามสิบเจ็ดพอแทงกันแล้วก็แย่งมีดกันนะคะ
เจ็บกันทั้งคู่พอระงับเหตุได้เนี่ยกู้ภัยก็นำตัวนายรามิน
ซึ่งถูกแทงที่หน้าท้องด้านซ้ายและด้านขวาสองแผลส่งโรงพยาบาลนพรัตน์ราชธานี
ส่วนนายสุภชัยถูกแทงที่ใต้ราวนมซ้ายหนึ่งแผลส่งโรงพยาบาลเพชรเวชนะคะ
ตำรวจก็ไปสอบปากคำที่โรงพยาบาลเลยแต่ตอนนั้นเนี่ยทั้งคู่ยังไม่สามารถให้ปากคำได้
ก็ต้องรอให้อาการดีขึ้นก่อนแต่ว่าทั้งคู่อาการปลอดภัยนะคะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยมีคนเห็นเหตุการณ์ทีมข่าวของเราไปคุยด้วย
รายแรกค่ะเขาเห็นช่วงที่คู่กรณีทั้งสองคนเนี่ยทะเลาะกัน
ก็มีการโพสต์ผ่านเพจเพจหนึ่งนะคะ บอกว่านายรามิน ตบหัวนายสุภชัย
แล้วก็ต่อยกัน จนมีตำรวจนอกเครื่องแบบมาแสดงตัว
และเข้าระงับเหตุ นี่นะคะ มีอีกคนนึงค่ะ
เขาก็เห็นเป็นคนที่เขาไปเดินห้างนี่แหละเขาก็ให้ข้อมูลว่าเขาก็เดินอยู่ในห้างนะคะ
ไปเอาของที่ร้านเพื่อนอยู่ชั้นเดียวกับธนาคารที่เกิดเหตุนะคะ
แล้วเขาก็เห็นว่าคู่นี้ ทะเลาะกันแล้วก็ถูกเจ้าหน้าที่จับแยกออกจากกัน
ครับ คนที่เห็นเหตุการณ์คนนี้เขาบอกว่าคนตัวใหญ่ใหญ่เนี่ยนะ
เลือดท่วมตัวเลย ส่วนอีกคนนั่งลงกับพื้น
แต่ยังยิ้ม หัวเราะด้วย ยิ้มและหัวเราะด้วย ครับ
คนที่เห็นเหตุการณ์เขาก็แปลกใจว่าเอ๊ะคนนั้นสติดีหรือเปล่า
เพราะว่าก็เจ็บด้วยนะแต่ยังยิ้มยังหัวเราะนะคะ
แต่คนอื่นที่อยู่ในห้างเขาก็วิ่งหนีกันกระเจิดกระเจิงอะค่ะ
เขาก็ไม่รู้ว่ามีปืนมีอะไรหรือเปล่าเขาก็กังวลเขาก็กลัวโดนลูกหลงกัน
คนที่เห็นเหตุการณ์บอกว่า คือเหตุการณ์นี้มันไม่มีใครคาดคิดนะ
แล้วเขาก็เลยบอกว่าโอ้โหต่อไปนี้นะ
ไปเดินห้างหรือไปเดินที่ไหนเนี่ยต้องระวัง ครับ
ต้องระมัดระวังตัวมากขึ้นจริงค่ะเพราะไม่รู้ว่าเราจะไปเจอกับเหตุการณ์อะไรบ้าง

เขาก็ยิ้มแล้วก็ยังไงวะ แต่ก็ตกใจเหมือนกันนะเพราะเลือดก็ออกอะถ้าเขามีปืนอะไรอย่างเงี้ยคนในห้างก็อาจจะต้อง มีบาดเจ็บเยอะกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่คนคนก็แบบ วิ่งวิ่งวิ่งวิ่งร้านแต่ละร้านก็ปิดประตูลงมาโดยอัตโนมัติ
เพราะตอนนี้คนตกงานเยอะก็ต้องเข้าใจโควิด
เราไม่รู้บางทีเรากดเงินอย่างนี้บางทีเราอาจจะกดเงินเยอะ
คนมันก็แอบจะมองเราได้ว่าอุ้ยเรากดเงินเยอะมันปล้นตรงนั้นก็ได้ใช่ไหมล่ะ
นี่ค่ะนี่ก็คือคนที่เห็นเหตุการณ์นะคะ
วันนี้ทีมข่าวของเราก็ตรวจสอบภายในบริเวณห้างนะคะ
ไปคุยกับร้านใกล้ๆกับจุดที่เกิดเหตุถึงเหตุการณ์แทงกันเมื่อวานนะคะส่วนใหญ่ก็ไม่
มีใครให้ข้อมูลอะไร นี่นะคะ ท่านผู้ชมครับ มีอาสาของมูลนิธินะครับที่ให้ข้อมูลว่าทันทีที่ได้รับแจ้งเหตุเนี่ย
เบื้องต้นไปช่วยประถมพยาบาลทั้งคู่ก่อนนะฮะที่ด้านหลังห้างนะครับ
หลังจากนั้นก็พาคนเจ็บไปส่งโรงพยาบาล
ตัวของนายรามินมือแทงเนี่ยท่าทีแบบยิ้มยิ้มหัวเราะหัวเราะ
แล้วก็บอกว่ารู้จักกับนายสุประชัยแต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งบอกไม่รู้จักนะฮะ
ก็เลยมีปากเสียงทะเลาะกันก่อนเกิดเหตุด้วยนะครับ
ตอนนำคนเจ็บส่งโรงพยาบาลเนี่ยนะครับมีอุบัติเหตุซ้ำซ้อนเกิดขึ้นอีก
จักรยานยนต์พุ่งชนรถพยาบาลอีกนะเจ้าหน้าที่ก็บาดเจ็บเล็กน้อย
รถพยาบาลก็พังเสียหายตอนนั้นก็เลยต้องช่วยกันนะฮะ
ในการให้รถคันอื่นแล้วก็ประชาชนเนี่ยช่วยกันให้ทางรถพยาบาลขณะปฏิบัติหน้าที่
มีเพียงแค่คนตัวผอมนะครับที่ยังเหมือนเหมือนมีคำพูด
เหมือนว่ามีพูดแบบด่าทอนกันอะไรประมาณนี้ครับ
เขาเหมือนว่าเขาก็แบบพูดทำนองเหมือนเออะโวยวายอะไรอย่างนี้ครับว่า
ผมรู้จักเขาอะไรประมาณนี้ครับคนตัวใหญ่คนเสื้อสีขาวคนที่ถูกแทงเนอะ
เท่าที่สอบถามเขาเขาบอกว่าเหมือนเขามาทำธุระที่ห้างนะครับ
แล้วก็ เจอผู้ชายคนนี้แล้วเหมือนมีปากเสียงกันเล็กน้อยครับ
แล้วก็ นำอาวุธมีดนะครับเข้ามาแทงเลยโดยที่ว่าไม่ได้ทันตั้งตัว
ทีนี้มันมีคำถามว่าเอ๊ะแล้วทำไม ชุดกู้ภัยที่นำคนเจ็บส่งโรงพยาบาล
ไม่พาไปโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุด แถวนั้นก็มีโรงพยาบาลอยู่หลายแห่งนะฮะ
เอกชนก็มีนะครับทางเจ้าหน้าที่ที่คุยกับเราเนี่ย
ยืนยันว่าได้สอบถามคนเจ็บทั้งสองคนแล้วนะครับเขายืนยันว่าเขาต้องการไปสิทธิ์
ตามโรงพยาบาลของรัฐตามที่เขาอยากจะไป นะฮะ ค่ะ
ในในในกรณีที่จะใช้ในกรณีที่ฉุกเฉินเนี่ยหรือที่เขาเรียกว่า ยูเซฟ แบบพี่
คือมันต้องผู้บาดเจ็บต้องหมดสติ ต้องไม่มีสติเลย
แต่ผู้บาดเจ็บคนนี้ที่เราให้การช่วยเหลือเนี่ยมีสติ
ถามตอบรู้เรื่องทุกอย่างคนไข้เนี่ยเราพอเราสอบถามว่า
คุณมีสิทธิ์ที่ไหนไหมอะไรอย่างนี้ครับเขาก็บอกว่าไม่มี
เราก็เลยบอกงั้นพี่ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวผมจะส่งพี่รัฐบาลใกล้เคียง

ซึ่งเขาก็โอเค เขาโอเคครับก็ฝากเขาว่าใช้ความระมัดระวังหน่อยครับพี่
หรือว่าช่วยกันหลบรถพยาบาลนิดนึงครับ
เพราะว่า ทุกครั้งที่รถพยาบาลนะครับที่เขาไปที่เกิดเห
หรือเขาจะไปโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยเขา ต้องจำเป็นจริงๆที่ต้องใช้ความเร็ว
คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราก็ติดต่อไปที่ตำรวจนอกเครื่องแบบ
ที่ถือว่าเป็นตำรวจน้ำดีเป็นพลเมืองดีที่บังเอิญไปเดินอยู่ในห้างพอดี
ทำธุรกรรมทางการเงินที่ธนาคารแล้วเห็นเหตุการณ์
ก็พยายามจะช่วยระงับเหตุนะคะ
สิบตำรวจรีสภานุพงศ์คนซื่อนะคะ
เจ้าตัวก็คุยกับทีมข่าวของเราทางโทรศัพท์นะคะ
ก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยกำลังทำธุรกรรมทางการเงินในธนาคาร
เห็นว่าโอ้โหสองคนนี้แทงกันแล้วอะทะเลาะกันแทงกัน
ก็กลัวว่าเรื่องมันจะบานปลายเพราะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นอุกอาจกลางห้างเลยไงคะ
เลยตัดสินใจแสดงตัวระงับเหตุนะคะแล้วก็สั่งให้ผู้ก่อเหตุวางอาวุธลง
รอปภเข้าไปชาร์จตัวผู้ก่อเหตุค่ะ
คนข้างใช้อาวุธมีดไล่แทงคนในห้างเพราะว่ามัน
ก็ ล้วงกระเป๋าควักออกมา ให้ดูปลอดภัยที่สุด

นี่นะคะสิบตำรวจรีสภานุพงศ์สังกัดกองบังคับการอารักขาและควบคุมฝูงชน
ซึ่งผู้บังคับบัญชาก็ได้เรียกไปพบแล้วก็ชื่นชมด้วยนะคะครับ